มาค่ะคุณผู้ชมครับพาไปดูเจ้าจงอางยักษ์
มันยักษ์ขนาดไหนโอ้โหเจ้าหน้าที่บอกใช้ความลำบากมากกว่าจะจับได้
เลื้อยไปหลังบ้านรอผสมพันธุ์ค่ะ

เนี่ยคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่คือเขาจะต้องทำงานประสานกันนะ
คือต้องแบบมีความเชื่อมโยงกันและเจ้าหน้าที่จะต้องมีความรู้ด้วยในการไปจับงู
ฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราเจอแบบนี้เราแจ้งเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเท่านั้นถูกต้องค่ะ
ก็บอกว่ามีงูมันเลื้อยเข้าไปหลังบ้าน
พยายามปรับพฤติกรรมของเจ้างูจงอางยักษ์
ให้มันหายตกใจทำยังไงลูบหัวค่ะพี่ปอ
แล้วทีมงานเนี่ยวัดความยาวได้สักประมาณสามเมตรสี่สิบ

แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวไปลองดูวินาทีตอนนั้นกันนิดนึงแล้วกัน
โหใจเย็น

จิ้มน้ำเลยสะบัดสู้ โอเค

เจ้าหน้าที่บอกอ่าเนี่ยจะได้อารมณ์เย็น
เออเพิ่งเคยเห็นคนป้อนน้ำงูนี่แหละ

เนี่ยคุณผู้ชมเขากินเออนี่เราไม่เคยเห็นเหมือนกันเนี่ยดูค่ะ

เหมือนพยายามจะเลื้อยหนีแต่โดนเจ้าที่อีกคนเนี่ยพยายามจับหางเอาไว้ด้านหลังนะ
เนี่ยหลังกินน้ำมันใจเย็นลงจริงค่ะ

ก็เลื้อยเข้ากล่องอย่างง่ายดาย

งูตัวนี้เนี่ยหนักสักหกกิโลกรัมได้
เจ้าของบ้านคุณธันวาบอกว่าช่วงค่ำเนี่ยได้ยินเสียง

เนี่ยเจ้าของบ้านเขาบอกว่าตอนแรกได้ยินเสียงสุนัขเนี่ยเห่าแปลก
ไปส่องดูเจอเลยค่ะเจอเจ้างูตัวนี้แหละค่ะกำลังเลื้อยไป

ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูผสมพันธ์ของงู

งูมันก็จะออกจากป่ามาหาแหล่งอาหารแหล่งน้ำต่างเนี่ย
แล้วจะมาจับคู่ผสมพันธุ์ตามธรรมชาติ
ก็อย่างที่บอกว่าไปตรวจสอบดูแล้ว
งูตัวนี้เป็นเพศเมีย

จะต้องมีงูจงอางเข้ามาในพื้นที่อีกแน่นอน

มันจะปล่อยกลิ่นเรียกหาเพศผู้

แล้วชาวบ้านเคยเห็นจงอางที่มีขนาดใหญ่กว่านี้มาแล้ว
เตือนระมัดระวังกันให้มากเลยค่ะ